ว่าคนจะดังนะอะไรก็ฉุดไม่อยู่จริงค่ะ
อย่างแม่สิตางบัวทองคุณผู้ชมใครจะไปคิดล่ะคะว่าในยุคโควิดสิบเก้าแบบนี้

ความดังมันก็มาพร้อมกับความดราม่ามันเป็นเรื่องคู่กันอยู่แล้วนะคะกับ
กรณีภาพวาดฝาผนังที่วัดหนองเต่าหลวงปู่ทิมดำทิมขาวจังหวัดอุทัยธานี
ซึ่งเป็นภาพของแม่สิตางบัวทองกำลังนั่งชี้ลูกส้ม
สมกับตำนานส้มหยุดคุณผู้ชมภาพนี้แหละนะคะ
โดยหลังจากที่สำนักงานพระพุทธศาสนาจังหวัดอุทัยธานี
เดินทางมาตรวจสอบและเห็นว่าภาพดังกล่าวไม่เหมาะสม
แต่ทางด้านพระอธิการสมชายเจ้าอาวาสวัดหนองเต่า
มองว่าทางสำนักพุทธศาสนาก็ไม่ได้ชี้ขาดว่าต้องแก้ไขภาพ
ส่วนตัวเจ้าอาวาสก็มองว่าไม่ได้เสียหายอะไร
จะแก้ไขหรือเปล่าก็ขึ้นอยู่กับคนวาด
อย่างไรก็ตามค่ะวันนี้เวลาประมาณบ่ายสามโมงนะคะบันเทิงไทยรัฐของเราได้รับการยืนยันจากแม่สิตางว่าจะเดินทางมาที่วัดหนองเต่าเพื่อกราบนมัสการเจ้าอาวาสและเข้าชมภาพวาดตำนานส้มหยุดที่ผนังของโบสถ์ด้วยตัวเอง
ซึ่งทางเจ้าอาวาสและน้องปุ๊กจิตรกรผู้วาดภาพก็เตรียมตัวเจอแม่สิตางตัวจริงส่วนตัวจะลบภาพหรือไม่ก็แล้วแต่ให้ผู้ใหญ่เห็นสมควรอีกทีหนึ่งนะคะ
คือก่อนหน้านี้เนี่ยทางตัวของจิตรกรน้องคนนี้เนี่ยเขาเคยโพสต์เอาไว้บอกเอาไว้อยู่แล้วนะคะว่า จริงๆสิ่งที่เขาต้องการเอาภาพของแม่สีตางลงไปบนฝาผนังก็เพื่อที่จะบอกให้ทุกคนรู้ว่าเขาเนี่ยเป็นคนวาดในยุคของตำนานส้มหยุดเท่านั้นเองนะคะส่วนรายละเอียดอื่นก็เป็นเรื่องของศาสนาเรื่องของโบราณสถานไป
ใช่ค่ะ ในเรื่องนี้มันก็มีหลายคอมเมนต์ที่แตกกันออกไปนะคะเขาบอกว่าถ้าบอกว่ามันไม่เหมาะสมเนี่ยจริงๆแล้วภาพนี้มันไม่ใช่ภาพลามกอนาจารเพราะว่าในหลายๆวัดนะคะในภาพจิตรกรรมฝาผนังเนี่ยในตั้งแต่สมัยโบราณแล้วเขาก็บอกว่าอาจจะมีศิลปินในแต่ละยุคแต่ละสมัยเนี่ยอาจจะมีการสื่อแทรกเข้าไปในเรื่องของ กามอารมณ์ก็มีเหมือนกัอืม ค่ะใช่ค่ะอ่า นก็เป็นใน เรื่องของที่จะทำให้คนที่ไปวัดเนี่ยได้มีการระลึกแล้วก็นึกถึงว่าเอ๊ะอะไร
ไม่ควรทำหรือว่าเป็นมุกตลกของศิลปินในยุคนั้นสอดแทรก